วันนี้เราส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนวัดวงเดือนจังหวัดชัยนาทนะคะ
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูไปไปตามความคืบหน้าค่ะ
เพราะว่าคุณครูสอนชั้นอนุบาลที่โรงเรียนแห่งนี้ก่อนหน้านี้
ออกมาร้องเรียนเรื่องของอาหารกลางวันของเด็กที่ไม่มีคุณภาพ
แล้วก็ออกมาบอกว่าเป็นเพราะคุณครูออกมาร้องเรียนเรื่องนี้หรือเปล่า
ก็เลยทำให้มีใครก็ไม่รู้เอาเลือดมาสาดเลยนะ
หน้าห้องเรียนชั้นอนุบาลที่คุณครูสอนอยู่อะค่ะ
คุณครูบอกว่าในบางวันเป็นผัดมาม่าบางวันกับข้าวอย่างเดียว
แล้วอาหารซ้ำจนเด็กบ่น
ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้มนุยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาธ

เพราะว่าเขาไปตรวจสอบเรื่องนี้ที่โรงเรียนวัดวงเดือนนี่แหละ
นางสาวละออบอกว่าวันนี้ไปดูการทำอาหารของแม่ครัว
ไปคุยกับผู้มนุยการโรงเรียน
ก็ไม่พบว่ามีเมนูอาหารกลางวันเมนูไหนที่ไร้คุณภาพ
วันนี้แม่ครัวทำแกงเขียวหวานไก่ ทำไข่ลูกเขย
นักเรียนทุกคนก็บอกว่าอร่อยและมีคุณภาพทุกวัน

ที่ไปเชื่อมโยงเรื่องมูลเหตุของการทุจริต
หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องอาหารกลางวัน

ในประเด็นต่างนะคะ

ตรงนี้ในการตรวจสอบต้องตรวจสอบเชิงลึก

เพราะเราไม่ทราบว่าการที่เกิดข่าวขึ้นนี้
เกิดจากความไม่เข้าใจตรงไหนอย่างไรกัน
ทีมข่าวก็ไปคุยกับนักเรียนชั้นป๓
โรงเรียนวัดวงเดือนนะคะ
น้องก็บอกว่าที่ผ่านมาก็อาหารกลางวันก็ดีนะ

เป็นผัดมาม่าที่มีทั้งหมูทั้งไข่
ผัดมาม่ามีแต่เส้นเปล่าอย่างที่เป็นข่าวอะค่ะ
ไข่ลูกเขยมีมีต้มมีต้มครับ แล้วที่ผ่านมานี่คือกินอาหารเป็นยังไงบ้าง
อร่อยครับ อาหารเขาทำดีไหม ดีครับ

มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นผัดมาม่าครับพอทราบไหม คือคือวันนั้น คนขายไม่ได้มาเยอะก็เพราะว่าวันนั้นเป็นวันศาลเจ้า

ครับ แล้วก็เส้นมาม่าผัดมาม่านี่มีพวกหมูพวกไข่อะไรไหม มีทุกอย่างแล้วก็กินดีทุกวันใช่ไหมยืนยันไหม ยืนยันว่าเรา มีครับ ครับ อืม มันก็จะคนละข้อมูลกับตอนที่เกิดเหตุใหม่ๆนะ ใช่ค่ะตอนนั้นนักข่าวก็ลงไปคุยกับเด็กๆเหมือนกันนะ
แต่ก็ไม่ได้หมายความเป็นเด็กทั้งหมดทั้งโรงเรียนนะ แต่ว่าวันนี้เขาให้ข้อมูลว่าแบบนี้
ใช่ค่ะก็ต่างกันคราวที่แล้วก็มีเสียงบ่นของเด็กนั่นแหละนะคะ
ทีนี้ค่ะคุณครูที่เขาออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะคะครูอ้อมนางสาวอ้อมอารีแข็งฤทธิ์ครูประจำชั้นอนุบาลสองค่ะ
วันนี้ก็มีคนไปให้กำลังใจครูเยอะเลยนะคะครูอ้อมก็คุยกับนักข่าวของเราคือร้องไห้ไปด้วยคุยไปด้วยสะอึกสะอื้นแบบนี้ค่ะ
คุณครูบอกว่าที่นักเรียนต้องบอกว่าได้กินอาหารมีคุณภาพเพราะถูกครูในโรงเรียนบังคับให้พูด
จะมาหาความจริงตอนนี้มันคงไม่เจอแล้วเด็กโดนบังคับไปหมดแล้ว
ครูอ้อมบอกว่าทนไม่ไหวแล้วกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานักเรียนไม่เคยกินอาหารกลางวันที่มีคุณภาพเลย
พอเอาเรื่องนี้ไปพูดในที่ประชุมครูอ้อมกลับถูกตำหนิ
และในการประชุมครั้งล่าสุดผู้มนุยการโรงเรียนบอกกับครูอ้อมว่า
ให้เซ็นเอกสารตรวจรับอาหารกลางวันเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคม
แล้วก็พูดเชิงบังคับว่าที่ให้เซ็นเนี่ยนะ เพื่อเห็นแก่องค์กรและเพื่อนร่วมงาน
แต่ครูอ้อมยืนยันกับผอโรงเรียนกับคุณครูทุกคนว่าก็ในเมื่ออาหารกลางวันมันไม่มีคุณภาพ
จะไปเซ็นได้ยังไงครูอ้อมก็เลยไม่เซ็น
หลังจากเกิดเรื่องนี้ครูอ้อมบอกว่าถูกหลายฝ่ายกดดันนะคะ
แต่ยืนยันว่าจะไม่ย้ายหนีไปไหนจะอยู่ต่อจะสอนต่อจะสู้เพื่อเด็กนักเรียนทุกคนในโรงเรียนแห่งนี้
ทำไมอะ เสียใจที่ไม่ได้รับความยุติธรรมใช่ไหม รู้สึกอย่างนั้น ใช่ค่ะ ทำไมถึง
ให้เป็นกลางอยากให้ดูหลักฐานอยากให้ฟัง
ผมความเป็นทัพผมความเป็นทัพ
คุณครูเขาก็ร้องไห้กับชาวบ้าน
ก็คือผู้ปกครองของเด็กที่มาให้กำลังใจ
คือปัญหาตอนแรกเนี่ยมันไม่ใช่กรณีว่าอาหารไม่พอนะฮะ
คืออาหารเนี่ยพอเด็กบอกกินอิ่มเด็กที่เคยบอกนะแต่มันไม่มีคุณภาพอะไรแบบ
อย่างนี้ที่ครูอ้อมเขาบอก ค่ะคือที่เด็กบ่นเนี่ยว่าในเมนูอาหารมันมีข้าวหมูแดง
แต่ไม่เห็นเคยได้กินเลยส่วนใหญ่กินก็คือมีแต่ก๋วยเตี๋ยวจนน่าจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วที่เด็กบอกกับนักข่าวอะนะ
ทีนี้ค่ะครูอ้อมไม่ต้องห่วงนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบให้
ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบรามการทุจริตจังหวัดชัยนาทนายสนธยารักษาวงบอกว่า
ได้ไปตรวจสอบเอกสารงบประมาณอาหารกลางวันของโรงเรียนแล้วมีเอกสารบางฉบับที่ทำไม่ถูกต้อง
เบื้องต้นก็แนะนำให้ทางโรงเรียนทำเอกสารให้ถูกต้องจากนั้นก็ส่งไปให้ทางสำนักงานปปชจังหวัดชัยนาทตรวจสอบหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมอีกครั้ง
ถ้าโรงเรียนทำไม่ถูกต้องจริงเรื่องนี้เป็นคดีอาญาค่ะจะต้องมีการรับโทษตามกฎหมายค่ะอันนี้คือเรื่องของอาหารกลางวันนะคะ
หมูนะเจอถุงเลือดหมูแล้วแต่จะทำให้รู้เพิ่มเติมว่าใครเป็น

แต่ว่าถ้าจะเอาให้ชัวร์นะ
ผมว่าก็ลองสุ่มตรวจ
โรงเรียนคือต้องแบบนั่งสองแถว

ลงไปแล้วก็ลองเดินเข้าไปดูช่วงกลางวันแบบนี้
คืออย่าไปกันเยอะไปกันเยอะแล้วเดี๋ยวบางทีมันไม่เห็นความจริง
ค่ะก็คราวที่แล้วเด็กบอกว่าไม่เคยได้กินผลไม้เท่าไหร่เลย
แต่วันนี้พี่นักข่าวมาผมมีเงาะกินนะอะไรแบบนี้
อาจจะเป็นความจริงก็ได้นะฮะสำหรับในมุมของวันนี้ที่ตรวจ